เคสนี้ที่ชัยภูมินะคะลูกฆ่าพ่อเหมือนกันแต่เป็นพ่อเลี้ยง
เพิ่งออกจากคุกมาได้สองเดือนติดคุกคดียา
ออกมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่า ไปไล่แทงพ่อเลี้ยงอะค่ะ
ลุ้มคลั่งเองนะออกมาเสร็จเสพยาบ้าอีกคลุ้มคลั่งไล่แทงพ่อเลี้ยงตายคาบ้านแปดแผล
แล้วคือพอถามแม่แม่บอกประวัติลูกชายคนนี้ก็ไม่ธรรมดา
ก่อนจะแทงพ่อแทงน้องมาแล้ว นี่ค่ะเข้าคุกไปออกมาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยอะ
ตำรวจสพนบัวแดงนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบข้างบ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านโนนถาวรในตำบลถ้ำบัวแดงค่ะ
พบศพของนายสุรัตนฤทธิบุญอายุห้าสิบเอ็ดปีสภาพศพเนี่ยโดนแทงพลุนเลยนะคะ
ทั้งที่ตัวที่ท้องแล้วก็หน้าอกรวมแล้วเนี่ยกว่าแปดแผล

คนก่อเหตุคือลูกเลี้ยงค่ะนายไผ่ทองอายุสามสิบห้าปี
พ้นโทษคดียาเสพติดออกมาได้สองเดือนเท่านั้นเอง
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานช่วงค่ำมีคนเห็นนายไผ่ทองเดินกลับมาบ้านลักษณะเหมือนคนเมายาบ้า
ส่งเสียงเออะโวยวายแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับพ่อเลี้ยง
จากนั้นไผ่วิ่งเข้าไปในครัวค่ะ
หยิบมีดทำครัวปลายแหลมยาวประมาณห้านิ้วออกมาไล่แทงพ่อเลี้ยง
แทงแบบจ้วงไม่ยั้งเลยอะค่ะ
พ่อเลี้ยงรวบรวมเรี่ยวแรงก็พยายามจะวิ่งหนีตายออกมาจากบ้าน
ไปได้แค่ไม่กี่ก้าวเพราะโดนแทงไปพลุนร่างหมดแล้วอะค่ะ
สุดท้ายก็ไปล้มสิ้นใจตายอยู่ข้างรั้วกำแพงข้างบ้านนะคะ
ส่วนในไผ่เนี่ยเดินวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านตำรวจก็ไปตามรวบมาได้
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีเดินทางไปหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ได้ภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำ
จับภาพไผ่สวมกางเกงตัวเดียวไม่ใส่เสื้อเดินตุปัดตุเป๋ผ่านหน้าร้านไป
นี่หลังจากที่เขาฆ่าพ่อเลี้ยงไปแล้วนะคะ
จนกระทั่งหกโมงหกนาทีค่ะจะเห็นนายประสงค์จำนงผู้เพื่อนสนิทของไผ่
เนี่ยขี่รถมาแล้วก็เรียกพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งมาตามไผ่บอกเฮ้ยไผ่ไปกลับบ้านเถอะ
ไผ่ก็ยอมเดินมาเดินมาแบบชัดหลอนเหมือนกันนะ
ร้อนเหมือนกันนะเพื่อนก็พยายามเกลี้ยกล่อมไป
มึงกลับบ้านกับกู สุดท้ายไผ่ก็เดินกลับมาหานายประสงค์แล้วก็ยอมซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะคะ
คุณจ๋าได้คุยกับนายประสงค์ค่ะนายประสงค์บอกว่าก็ญาติขอให้เขาไปตามตัวไผ่กลับมาหน่อยเพราะกลัวจะไปทำร้ายคนอื่นอีก
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามเห็นไผ่เดินอยู่หน้าริมถนนหน้าร้านชำ
เสื้อก็ไม่ใส่กางเกงยีนใส่ตัวเดียวมือทั้งสองข้างเนี่ยมีคราบเลือดที่มันแห้งแล้ว
และไผ่กำลังเดินแกะคราบเลือดที่มือออกอะค่ะ ประสงค์ก็บอกเฮ้ยไผ่กลับบ้านเถอะว่ะไปไปด้วยกันกูมารับ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอารมณ์ไหนอะ ก็เดินร้องเพลงมาครับ ครับ เออ ยังดูเหมือนกับว่าถ้า
ไม่ไม่ครับก็เดินมือนี่ติดเลือดอยู่ก็แกะมือมาร้องเพลงมาครับ ครับ ครับ ก็เสียวหลังอยู่ครับ กลัวครับ พานั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปส่งถึงบ้านเลย ตอนนี้ไปส่งเขาเป็นยังไงบ้าง เออเราเองกลัวไหมตอนนั้น เออปกติกับพี่เองเขาสนิทมากไหมคะ ก็รู้จักกันแต่เล็กครับ
ส่วนที่บ้านของผู้ตายนะคะก็มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายสุรัตน์ค่ะ
ได้คุยกับแม่ของไผ่คือแม่คนก่อเหตุแล้วก็เป็นเมียของคนตายด้วย
แม่ก็พาผู้สื่อข่าวบอกจ๋าจ๋ามาดูนี่นี่ตรงเนี้ยที่ลูกแม่ ฟันพ่อเลี้ยง
คราบเลือดนี่มันยังกองอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ
แม่เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยแม่อยู่ชั้นบน
ก็ได้ยินเสียงนายสุรัตน์ร้องบอกภัยยาภัยยา
แม่ก็ตกใจวิ่งลงมาดูโอ้โหภาพที่แม่เห็นแม่แทบช็อก
ลูกแม่ไอ้ไผ่อะมันกำลังนั่งคร่อมบนตัวสามีก็คือสุรัตน์ตัวพ่อเลี้ยงเนี่ย
แล้วมันก็แทงเอาแทงเอาแทงเอาแม่ตะโกนบอกหยุดหยุดหยุด
มันก็ไม่หยุดจนกระทั่งพ่อเลี้ยงฟุบลงไป
แม่ก็ปั๊มหัวใจอยู่นาน แม่ก็ปั๊มเท่าที่ทำได้แต่มันไม่ทันแล้ว
นี่ก่อนหน้านี้ไผ่มันก็เคยแทงน้องแท้มาแล้วนะ
คนในบ้านเขาก็หวาดกลัวกันจนกระทั่งมันติดคุกอะ
คนในบ้านค่อยหายใจหายคอโล่งหน่อยนี่พ้นโทษออกมาสองเดือน
คนในบ้านก็อยู่กันแบบระแวงระแวงหวาดภาวะอยู่เหมือนกัน
ไม่คิดเลยว่าคราวนี้มันจะฆ่าพ่อเลี้ยงตาย
ทั้งที่พ่อเลี้ยงก็ดีกับไผ่ทุกอย่าง
เสียงบุบบับบุบบับบุบบับมึงอย่างเงี้ยว่าไผ่ไผ่ไผ่ไผ่มันบอกคือเรียกคือบอกว่าประมาณแบบว่าให้ทำมันบอกเพราะว่าคนที่ทำน่ะมันถือถืออาวุธ แต่คนที่โดนแทงน่ะมันคือว่าได้ถืออะไร
ก็บ่น่าพลาดพร้อมเพราะว่าแม่ระวังระแวงไว้ตลอดเวลาแต่มันทำน้องแล้วมันบ่พ่อแม่ต้องระแวงตลอดเวลาคือหันใจไม่ทั่วท้องดอก

เวลาไม่เมาอะไม่กินเหล้าเนี่ยไผ่ก็เป็นคนปกตินะ
ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปได้ดี แต่เมาเมื่อไหร่
ไม่ว่าจะเมาอะไรก็ตามเนี่ยโอ้โหหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยแหละ
อารวาสเป็นคนละคนเลยอะ นี่วันเกิดเหตุชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวไผ่
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามไผ่นะ ว่าไผ่ทำทำไม ไผ่ฆ่าพ่อเลี้ยงทำไม
ไผ่บอกว่าอะไร ฟังไผ่พูดค่ะ
ไม่ครับผมไม่มีอะไรจะพูดมันเป็นสิทธิของผมครับไม่อยากพูดโอ้โห
แต่ตำรวจก็บอกว่าไผ่รับสารภาพว่าฆ่าพ่อเลี้ยงจริง
แต่ยังไม่บอกสาเหตุเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็จะส่งฝากขังศาลพรุ่งนี้ค่ะ ก็คือไผ่และเคสเมื่อกี้
แต่เขาอยู่คนละจังหวัดกันเนอะดีนะที่เขาไม่ไปเจอกันในคุก